สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่ง

พี่เมย์ช่วงนี้อินสีชมพูนะคะ

คุณอย่ามานี่โบอันนี้ทีมงานตีให้เขาบอกเขาจะให้คู่กับคุณ
ของคุณเป็นโบร่ำของเราเป็นโบราณ
คือวันนี้เป็นฟาร์มโบนะฮะ
พยายามดูแบบแขนขารู้เอ๊ะมีโซ่มีอะไรหรือเปล่า

คุณแม่ดูสิคนมีความรักสดใส
ดีแล้วให้นางมีบ้างเถอะ

คุณหนุ่มเขาจะไปเต้นระบำไก่คุณไม่ไป คุณแม่

เขาบอกว่าดูสิเก่งเก่งแต่ละวันเอาแต่ถ่ายรูปลง
กับคนนั้นคนนี้แต่พอพี่ขอไปไปด้วยหน่อยไม่ให้
ไปเป็นคนยังไงเนี่ยวัน
ก็เอาเขาเถอะเขาชอบถ่ายรูปลง
ครบแล้วเขาเขาจะไปวันไหนตามที่สามสิบ
เหรอคุณแม่ สามสิบใช่ไหม ใกล้ละ วันนี้แล้วพรุ่งนี้ วันนี้แล้วพรุ่งนี้
ตอนแรกรถเมย์เข้าใจว่าครบยี่สิบแปดวัน
ครบสามสิบใช่ไหม ให้ให้สามสิบเลย

เขาขยี้ยิ่งกว่ามีคนไปรอจุดผู้ล้านล้านดอกไง
ไปรอแล้วใช่ไหม รอแล้วล้านกว่าดอก
เราต้องเอากล้องไปถ่ายภาพเขาไว้ไหมพี่หนุ่ม
มีคนไปบนไงว่าเออวันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาแก้บนนะคะ
คุณหนุ่มกัญชัยจะระบำนั่นนี่ สรุปว่าไม่ใช่สารที่ที่
ชื่อผมไปบอกเจ้าแม่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย

ผมกับเขาทำงานมาตั้งนาน

ทีก็ถ่ายรูปกับคนนั้นคนนี้ได้ตลอด

เขาน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมแบบน้องรักทำกับเขาอย่างนี้

ไม่ไปหนูยืนยันว่าหนูไม่มีคำว่าไปอยู่แล้วพี่
พอทำงานทำไม่ทันแล้วงาน

พี่หนุ่มเล่าวันนั้นน้ำมันมากเลยแบบ

ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า

เป็นรองผู้บังคับการปราบปราม

คดีการวางแผนชิงตัว
พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีต

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาร่วมกันอุ้มฆ่าพี่ชาย
พิพากษาสารอาญากรุงเทพใต้เนี่ยนะฮะ

ออกหมายเรียกพยานบุคคลสำคัญทางคดี
มาสอบปากคำทั้งหมดสามราย
แต่ยังไม่ระบุว่าจะเข้ามาพบตำรวจเมื่อไหร่

ยังไม่ได้กำหนดวันที่จะแจ้งข้อหา
แก่พันธุ์ตำรวจโทบัญญินเพราะว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

เมื่อวานที่ไปสารโอ้โหขบวนรถยิ่งกว่า

เพราะเขาเตรียมตัววางแผนไว้ใช่ไหมล่ะ
กรณีที่พันธบทโทบัญญินแถลงต่อสาร
อ้างว่าถูกแยกคุมขังเดี่ยว
ไม่มีทางจะหลบหนีหรือว่าติดต่อให้ใครช่วยเหลือหลบหนีได้นั้น

เพราะตำรวจไม่ได้เพียงฟังแต่คำให้การ

แต่มีพยานหลักฐานชัดเจนทั้งเส้นทางการเงิน

แต่ไม่สามารถจะเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะว่าจะกระทบกับรูปคดี

มีรายงานว่าพยานบุคคลใกล้ชิดสามคน
ที่ตำรวจกองปราบได้ออกกฎหมายได้ออกหมายเรียกไป

มีทั้งทนายความที่ช่วยประสานเรื่องการประกันตัว

นครสวรรค์ที่นายโจติดต่อขอความช่วยเหลือ

รวมถึงในวรพัฒน์ตั้งพากรหรือว่าบอส
ก็เป็นบุตรชายของคุณบัญญินนะฮะ

นักโทษที่เพิ่งออกมาก่อนจะถูกจับกลุ่มอีกครั้งหนึ่ง

ทั้งนี้พนักงานสอบสวนใช่ ทั้งนี้พนักงานสอบสวน

ให้เอาผิดในฐานเป็นผู้ใช้

เป็นผู้สนับสนุนผู้อื่นให้กระทำผิด
กระทำให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาล

ข่มขืนใจเจ้าพนักงานแล้วก็นวงเหนียวกักขัง

อันนี้ก็เป็นหนังเรื่องยาวจริง

ทุกวันอังคารจะมีการประชุมคอรมออยู่แล้ว

แผนแหกคุกเนี่ยบัญญิน
เขาบอกอย่างนี้นะฮะชี้ว่าถ้าทำได้จริงถือว่าบกพร่อง
แล้วก็ย้ำกรมราชธรรมสอดส่องพฤติกรรมผู้ต้องหา
คือวันนี้ที่ ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่า

นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์
ถึงกรณีข่าวสืบสวนกองปราบเนี่ย พบนายบัญญินตั้งพากร

เขาเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เลยนะฮะ
แล้วก็เป็นณตอนนี้ก็คือเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ในคดีฆ่าอำพางนายชูวงเราจำนายชูวงกันได้ใช่ไหม
อันนั้นคือคดีที่เขาโดน คดีแรกเลย
ปรากฏคุณหนุ่มน่าจะเล่าอย่างละเอียดไปแล้ว
ตอนคุณชูวงตอนนั้นก็เป็นข่าวว่าคุณชูวงขับรถเกิดอุบัติเหตุ
สืบไปสืบมาคือคุณบัญญินนี่แหละเป็นคนฆ่า
เพื่อที่จะเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับอะไร
แล้วก็มีการโอนหุ้นให้กับพิตตี้ถูกต้องไหมฮะ

หลังจากนั้น ขึ้นศาล ก็ ก็ขึ้นศาลขึ้นศาล
ปรากฏว่าจะบีบให้ศาลเนี่ยปล่อยให้ตัวเองถูก
ก็เลยไปอุ้มพี่ชายเขาไปฆ่า

ที่แรกเข้าใจว่าเป็นสามีอุ้มบิดตัว
ไปอุ้มพี่ชายเขาคือพี่ชายเขาคนนี้
มีหน้าที่น้องก็แบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นผู้พิพากษา
ก็คือไปคอยรับส่งพี่ชายน้องสาว
มีพอนึกออกมาอันนี้เราพูดกับภาษาชาวบ้านเนี่ยนะ

ถูกต้องพี่ชายก็เหมือนกับรักน้องสาว

จนคุณมณีคิดว่าเนี่ยเป็นสามี
ไปรับส่งกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย
ก็ไปอุ้มพี่ชายขึ้นรถตู้แล้วก็มาฆ่าเขา
ในที่สุดคุณบัญญินถ้าไม่ไปอุ้มพี่ชายผู้พิพากษา

อาจจะมีโอกาสต่อสู้ไปเรื่อย ที่โดนคดีนี้
แต่ปรากฏว่าไปอุ้มผู้พิพากษาพี่ชายผู้พิพากษา
ปุ๊บเนี่ยน้องเขาก็โกรธสิ
เขาก็ต้องว่าความเอาให้ถึงที่สุดอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
เพราะว่าพดุงความยุติธรรมปรากฏในที่สุด
คุณบัญญินวันที่เข้าคุกไป ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะเข้าคุก

ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ โกรธเหมือนทำไมฉันเจรจาไม่สำเร็จนะ นะฮะอันนี้เราเล่าแบบเออตัดตัดตอนนะฮะ ก็เลยบอกว่าโอเคมันก็เห็นเรือนจำเออนักโทษคนหนึ่งปรากฏนักโทษคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อโจ ถูกต้องไหมฮะชื่อโจเนี่ยกำลังจะออกพอดีอันนี้คดีนิดหน่อย อืม อ่า
ลักทรัพย์ ก็ออกมาแล้วบอกเนี่ยวางแผนให้เสร็จหมดเลยนะเดี๋ยวให้ติดต่อไปเจอกับสสคนนี้สสรู้สึกที่พี่บอกนครสวรรค์ ใช่ไหมฮะ นั่นแหละเขาบอกเป็นสสภาคเหนือคนหนึ่ง นะเป็นสส ค่ะ นี่แหละนี่แหละ ใช่ ที่เขาเรียกสอบเนี่ยนะ
ปรากฏโทรไปสอสอคนนี้ไม่รับเป็นสอสออยู่ใครจะกล้าเอามา
เสี่ยงชีวิตตัวเองเป็นเสี่ยงถูกต้องไหมสอสอไม่รับโทรไป
ครั้งหนึ่งขอเงินสอสอก็ไม่ให้
วางแผนถึงขนาดเมื่อวานถ้าสมมุติคุณดูเออกัน

ระเบิดไปสร้างเรื่อง

จริงเมื่อวานนี้เป็นวันที่เขาจะต้องเดินทางเข้ามาที่

ถูกต้องไหมฮะในระหว่างนั้นให้ชิงตัว
คุณบัญญินให้เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนในหนังอะ

สารเสร็จปุ๊บเดี๋ยวล้มเสาไฟฟ้าเสา
ไฟฟ้าลงเสาทงมันเสาทงขอโทษนะ

เสาทงล้มปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปพิงที่กำแพง

ต้องเอาภรรยาไปจับตัวภรรยาไปอีก เป็นเรื่องนะ นั่นคืออีกแผนหนึ่ง ปรากฏว่าไอ้คนที่ชื่อโจน่ะ
เราคิดว่าโดนประกันแค่คดีเดียวยังเหลืออีกหนึ่งคดี อ่า
ตำรวจก็เลยเรียกกลับมาสอบปากคำซะอย่างนั้น
แผนบัญญินก็เลยโป๊ะแตก ยังไม่ทันได้ทำอะไร นายกว่า
วันนี้นายกก็บอกว่านี่นี่บัญญีน คุณบัญญีน ดูเน็ตฟลิกเยอะไปหรือเปล่า
ให้ดูสิอยู่ในคุกจะดูได้ยังไง
ดู Netflix เยอะไปหรือเปล่า เขาก็บอกเลยว่า แต่ถ้า
ในคดีฆ่าอำพางในชูวงนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยว่า
แหกคุกว่าเห็นเป็นข่าวหลายวันแล้วนายกบอกอย่างนี้
ตนนึกว่าเป็นหนัง นายกบอกอุ๊ยนึกว่าเป็นหนังดูหนังมากไปป่ะ
มันคงทำไม่ได้หรอกมั้งแผนแหกคุกน่ะมีแต่ในเน็ตฟริกนั่น
ในเน็ตฟิกเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องนายกบอกอย่างนั้นนะครับ
ถ้าทำได้ก็แสดงว่าบกพร่องแล้วตนคิดว่าไม่น่าทำได้อยู่แล้ว
แต่ถ้ามีการวางแผนแหกคุกจริงก็ว่ากันไปต้องสอบสวนติดตามกันไป
และก็ตอนนี้นายกเขาบอกว่าเขาได้ย้ำไปทางกรมราชธรรมเลยนะครับ
ต่างคนเนี่ยต่างร้องกันไปกันมาคือปัญหาแต่หากยุติได้ตั้งแต่ขั้นต้น
เป็นเรื่องเป็นราวเลย นี่ไงจะเข้ามาง่ายได้ไงเฮลิคอปเตอร์ที่ไหนก็ไม่รู้
นี่ดูสินี่คือแผนของแผ่นดินที่เขาวางเอาไว้

บนกำแพง ให้เอาฮอเนี่ยเตรียมเตรียมขึ้นมา ฮอก็รับนอกกำแพง

ว่าเอาละความฝันของเราเนี่ยถามจริงตอนนี้เธอโหยหาวันหยุดไหม โอ้อยากสิว่าคน บุ๊ก ไปทะเลกันเต็ม แต่ละคร ไม่หยุดเนอะ หยุดไม่ได้นะ แปดวัน จริง อย่าง วงการเราไม่ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด ไม่เห็นมีหยุดเลยตอนนี้
ต้องการหยุด วงการบันเทิงของเรา อย่าหยุด ไม่หยุดไม่หยุด หยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ วันนี้ฟังจากพี่ช่างแต่งหน้าค่ะ
ก่อนหน้านี้มาช่วงที่ละครก็ถ่ายทำไม่ได้ถูกไหมคะทีนี้
เขาจะมีสมาพันธ์อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทำพวกนี้พี่
เขาได้เงินคืนด้วยเหมือนให้เงินด้วยแต่ว่าโดยคนส่วนใหญ่
จะไม่รู้ต้องมีบริษัทในการรับรองได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะ อ๋อเหรอ ต้องมี

อันนั้นเขาให้แค่ประมาณสักประมาณหนึ่งพันคนอะไรประมาณ

แต่อย่างคุณแม่มดอย่าหยุดเลยถ้าหยุดแล้วหยุดยาวนะแม่

แต่คนอยากไปเที่ยวนะพี่ช่วงนี้

ไปเพราะว่าไม่ได้กลัวว่าแบบคนจะมาแบบแย่งงานอะไรของพี่

ถ้าสมมุติหยุดทำงานแล้วเป็นซึมเศร้า
จริงไม่ได้ไม่ได้จริงหยุดทำงานแล้วเป็นซึมเศร้า
รู้สึกอะวันสองวันแรกนอนมันก็สบายดีอะเนาะ
สักวันที่สามเนี่ยน้ำตามันจะไหลออกมาเอง
ถ้าไม่ได้ทำงาน จริงนะฮะ เอ้า โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้แหละแต่เขาบอกว่าบิ๊กตู่เนี่ยเขายันว่า
ไอ้คำว่าหยุดยาวเนี่ยมันฝันสลายไปแล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็จ่อเอาละแทรกชดเชยสงการเนี่ย
วันหลายถ้าสมมุติเราแบบว่ามันมีวันหยุดอยู่แล้ว
ก็ทบวันหยุดเอาด้วยกันเท่ากับเราก็จะได้หยุดยาวกันมากขึ้น
แต่แบบว่าแปดวันรวดอะไม่มีแล้วนะฮะ

แม่วันนี้นายกน่าจะตอบเรื่องปรับคอรมอซะหน่อย

เขาบอกว่าโอเคละวันนี้มีการประชุมคอรมอ
คนก็เลยถามนายกว่าวันหยุดชดเชยสงการเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีแนวคิดให้หยุดติดต่อกันแปดวันอยู่แล้ว
แล้ววันนี้นายกได้สั่งการให้นำวันหยุด
จากช่วงสงการสามวันไปพิจารณา
อาจจะเป็นเช่นกรณีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็อังคาร
นึกออกป่ะอาจจะได้หยุดยาวขึ้น
จะนำมาเติมให้หยุดบางทีคือก็กลายเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
คือจริงนอนกำลังจะมีวันที่สี่ห้าใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีการหยุดหกที่กำลังจะถึง

ซึ่งอันนี้เขา confirm หรือยังพี่สี่ห้าหกเจ็ด น่าจะวันนี้รัฐมนตรีบอก

เนื่องจากสี่เนี่ยตรงกับวันอาสาฬบูชา

จึงให้มีชดเชยทั้งสองวันสำคัญ
รวมไปแล้วเป็นหยุดต่อเนื่องสี่วันเลย

สี่ถึงเจ็ดโอ้โห
แต่จริงเจ็ดก็ยังมีละครเนอะพี่ไม่รู้วันแบบจันทร์อังคารพุธอะไรปกติเราก็ถ่ายละคร
วันที่สามรถจะต้องติดมหาโหดเลยเนอะ
เพราะคนไปเที่ยวเนาะสี่วันเพราะว่าสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าวันนี้แหละมันก็จะไปหยุดต่อเนื่องสี่วัน
ส่วนวันหยุดชดเชยวันสงการสามวันนั้นเดี๋ยวจะค่อยพิจารณาในเดือนต่อไป
ทางนี้นายกได้มอบหมายให้กระทรวงโดยเฉพาะกระทรวงการคลัง
แล้วก็สภาพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมแห่งชาติเนี่ย
ติดตามฮะประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วยว่าเฮ้ย
ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยว่าไอ้วันหยุดยาวเนี่ย
ก็คือวันนี้การท่องเที่ยวทั้งหมด
เราพึ่งใครไม่ได้อยู่แล้วเราต้องพึ่งตัว พวกเรากันเองอยู่แล้วล่ะต้องช่วยกัน

จะบอกนะคะว่าตอนนี้มันรถเมย์เพิ่งไปมาต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้

คือเอาง่ายโรงแรมที่พัทยานะคะ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโรงแรมใหญ่มี สองร้อยสามร้อย ห้องคือเต็มหมดนะคะ
โรงแรมใหญ่เต็มจริงหัวหินก็เต็ม
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเต็มทุกโรงแรม
โรงแรมที่หยุดไปนะวันนี้ยังไม่เปิดอย่างนี้อย่าง
อย่างมุติมายาเนี่ยเพิ่งจะเปิดคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่เขาบอกเลยว่าคนจองเต็มแม้กระทั่งวันธรรมดา

เที่ยวแม้กระทั่งวันธรรมดาคือจองแบบเต็มยาวเลย

อะไรที่แบบสามารถขับรถไปแล้วไปถึงได้
อย่างเช่นแถบทางนี้หัวหินพัทยาระยองจันทบุรี

หนูเช็คมาคือแน่นจริง
ไปดูโลเคชั่นกลับมารถติดวันอาทิตย์นะ
จากหัวหินจากเพชรบุรีมดดำเหมือนเทศกาลแก
คนแน่นแน่นอนแล้วแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังแบบ
จังหวัดไกลที่นั่งเครื่องบินไปก็อาจจะยังเบาอยู่ไง

เอาจริงคนไทยมันจะเที่ยวทะเลช่วงหน้า

เดี๋ยวมีรถเมย์จะไปเชียงใหม่เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเป็นยังไง
ชาวเชียงใหม่ชาวเชียงรายชาวอีสาน
นี่เดี๋ยวไปเลยอาทิตย์นี้มีไปขอนแก่นอุบลเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เชียงใหม่กันบ้าง เชียงใหม่ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง ไปถ่ายตลาดสดแอนแอนเราเนี่ยนะ ไปถ่ายตลาดสดไปถ่ายตลาดสด โอ้โหแม่ เอาแล้วไง ไปกับใครไหมพี่เมย์ ใช่นางไปถ่ายตลาดสดนาง เอาแล้ว แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไป แต่ว่า
ถามตรงไปเลยไหมโอ้อ้อมไป

ก็ถามตรงนะเนี่ย เขาไม่

อิสระ นี่แต่บางแสนกับภูเก็ตก็ขยะล้นหาดอีกแล้วนะ

ขับรถจากบางนามา เข้า เมือง เข้าแกรมมี่อีกอะ
เหมือนบ้านรถเมย์อยู่ตรงบางนา

ถึงดิรถไม่ติดนะแป๊บเดียวถึงเลย

ไปไหนไม่เป็นว่ะถ้าไม่ได้ไปทำงานอะ
เผื่อคุณผู้ชมส่งมาเล่ากันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
สถานการณ์แต่ละจังหวัดมีนักท่องเที่ยวไปเพิ่มขึ้นไหม
หรือว่าเปิดจังหวัดแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ

แต่ถ้าจังหวัดไหนอยากให้คุณแม่มดดำไปคือ

คือแบบแนะนำคุณแม่มาไปแน่นอน
บ้ามันก็ไม่ได้มีวันไปไหม
จะได้พบคุณมด ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
นี่ดูแต่ละคนแต่ละจังหวัดตอนนี้ส่งมาว่าเป็นยังไง
บอกว่าอย่างเชียงใหม่เองห้องพักยังไม่เต็มจริงไหม

ปีนี้ค่อนข้างจะซบเศร้าพอสมควรให้ไปเที่ยวเหนือกันบ้างไหม
หรือชาวเหนืออาจจะต้องเที่ยวด้วยกันเองบ้างไหม
ไม่หรอกเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่าตัวเครื่องบินก็ยังราคาสูงไง
แต่ตอนนี้จะถูกลงแล้วนะเดี๋ยวแอร์เอเชียจะกลับมาปกติแล้ว
นิดนึง นิดนึงแต่ตอนนี้ให้นั่งแบบติดกันได้แล้วนะคะ นิดนึงใช่ไหม
ไฟล์ทยังไม่เยอะไฟล์ทยังไม่เยอะ

ใช่เขาบอกมีคนบอกว่าคนชาวเหนือบอกว่าเชียงใหม่เงียบมาก

เพชรบูรณ์ป่ะภูทับเบิก เพชรบูรณ์ ลมเก่าฝนตกนะคะตอนนี้
ทับเบิกเพิ่งมีคดีขโมย กะหล่ำกะหล่ำ

เล่าอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรียกว่าเป็นเรื่องเตือนใจ
สำหรับหลายคนที่แบบไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะต่าง
บางทีอาจจะไม่ได้ระวังกับขวดน้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย
วางเอาไว้อาจจะมีใครมาใส่ยาก็ได้
ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล
เมื่อนายวิโรธสายระบาดได้โพสต์ข้อความเตือนภัย

วิ่งที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งอยู่ที่สารกลางจังหวัดนทบุรี

ที่เป็นรถเล่ที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำของสวนเนี่ยนะคะ
ก็เอาขวดน้ำมาวางบริเวณสนามตระก้อ
ซึ่งเป็นที่ยึดเป็นที่ยืดประจำก่อนที่จะซ้อมวิ่ง
หลังจากวิ่งเสร็จสี่กิโลเมตร
ปิดไฟค่ะก็เลยต้องงดซ้อม
แล้วก็เดินไปหยิบน้ำดื่มที่วางเอาไว้มาดื่ม
รสชาติน้ำในขวดนั้นเอ๊ะมันเฟื่อนแปลกไปจากเดิมนะ

เมื่อกลับถึงออฟฟิศก็นั่งกินจิ้มจุ่มกับน้อง

รู้สึกถึงอาการแปลกของร่างกายแล้ว

เริ่มเห็นภาพหมุนหายใจติดขัด

จึงให้น้องที่ออฟฟิศขับรถตู้ไปส่ง
แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลรามา
เมื่อถึงโรงพยาบาลมีอาการลิ้นแข็งเลยค่ะ
ทรงตัวไม่ได้เริ่มพูดไม่ชัด

วินิจฉัยเบื้องต้นบอกว่ามีอาการคล้ายกับ
ภาวะที่สมองขาดเลือดไปเลี้ยง
เนื่องจากว่าหลอดเลือดตีบหลอดเลือดอุตัน
วันที่ยี่สิบมิถุนายนอีกหนึ่งวันถัดมานะคะ

ปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
แล้วก็แจ้งว่าได้รับสารพิษบางอย่างเข้าไปที่ร่างกาย
หรือไม่ก็ร่างกายสร้างสารพิษนั้นขึ้นมาเอง
จนทำให้เกิดปฏิกิริยาในร่างกาย
ตนก็เลยสงสัยว่าไอ้น้ำดื่มเนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่า
กลับบ้านไปก็เลยนำน้ำขวดนั้นมาตรวจสอบ
ก็พบว่ามีน้ำไหลออกมาจากรูเล็กบริเวณฝาขวด
เขาเลยแบบแน่ใจเลยว่าเฮ้ย
โดนวางยาแน่นอนเลยแบบนี้ถูกต้องถูกต้องจากนั้นก็เลยไปปรึกษาตำรวจ
ที่สอนอรัฐนาธิเบสเพื่อแจ้งความค่ะ
ทางตำรวจก็บอกว่าให้รอผลตรวจเลือดออกมาอย่างเป็นทางการก่อน

ส่วนสาเหตุที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าเขาอยากจะเตือนภัยถึงเพื่อนนักวิ่ง
เชื่อว่าคนทำเนี่ยคงประสงค์ต่อทรัพย์แน่เลย
ไม่อยากจะให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่อ
หลังจากเกิดเหตุก็ได้พูดคุยกับคนขายน้ำเจ้าประจำนะคะ

เกิดเหตุการณ์แบบนี้ตัวคนขายน้ำก็ตกใจ

เรื่องของจุดดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่มีกล้องวงจรปิดตรงนั้น
ก็เลยอยากจะให้มีการติดตั้งเพื่อความปลอดภัยด้วย
เพราะถ้าเกิดดื่มไปตรงนั้นเกิดอาการตรงนั้นขึ้นมามันก็อันตรายเนอะ
ถ้าไฟไม่ปิดแล้วยังออกกำลังต่อแล้วแบบขับรถกลับบ้านก็ช่วงนั้น

จะดื่มอะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างนี้
ก็จะโดนแถวที่จอดรถเหรอพี่ว่า ใช่ ดูสิ
เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งขวดน้ำเนอะ
วางไว้เฉยไม่ได้เลยยังแบบว่า
เจาะรูอย่างนั้นมันก็คือประสงค์แล้วล่ะมันดู

จริงต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ ดีนะที่เก็บไว้นะเนี่ย

ล่าสุดพันธ์ตำรวจโทอัดเดชนะคะ

พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
ก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่นะคะ

พักภายในสวนสาธารณะนะคะ
โดยได้แยกกันออกตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็ตรวจหาพยานหลักฐาน
ด้านตำรวจที่ลงพื้นที่ไปก็บอกวันนี้ลงพื้นที่มาดูจุดเกิดเหตุ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุลักษณะนี้ในพื้นที่จากการตรวจพบว่ายังไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะคะ
หลังจากนี้จะรอผู้เสียหายเข้ามาให้ปากคำแล้วก็รอผลตรวจจากทางโรงพยาบาล
รวมไปถึงการตรวจสอบน้ำในขวดจากผู้เสียหายต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
ส่วนที่มีข่าวออกมาว่าผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วแต่ตำรวจนั้นเนี่ยไม่รับแจ้ง
ยืนยันว่าได้มีการรับแจ้งลงบันทึกประจำวันแล้ว
แต่วันที่รับแจ้งทางผู้เสียหายไม่ได้มาให้ข้อมูลกับทางชุดสืบสวนนั่นเองค่ะ

ก็ต้องรอเตือนไปว่าเป็นยังไงบ้าง
พระเดือนชัยมาอีกแล้วนะฮะวันนี้ปลุกเสกพระเครื่องกับคาถาแปลก
จะแปลกจะสุดแปลกยังไง หลังจากถูกไล่พ้นวัดแล้วเนี่ย ไป ยังไม่ ไปตั้งที่ใหม่ไง ไปตั้งที่ใหม่แล้ว จะหวย
เลยไม่ใช่เหรอ แต่ก็ถูกเลขคุณพุ่มพวงแล้วก็ อ่าแล้วก็มีถูกเลข ที่น้องเพชร
ใช่เลขรถที่คดีน้องชมพู่แหละก็มี
ใช่ไหมแล้วน้องชมพู่ยังหาไม่เจอเหรอ?
ยังคุณแม่ดูทุกวันตามทุกวันเลยเนี่ย
ไทยรัฐนิวโชว์ทุกวัน นึกว่ากลายเป็นนี่แล้วเนี่ยเป็นละครหลังข่าว
จริงเป็นละครหลังข่าวก็เรตติ้งชนะละคร
ใช่เป็นละครหลังเขาที่นี่

พล็อตซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆมีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยเหมือนซีรีส์

ก็เหมือนจะหลุดแล้วนะเป็นคนอื่นแล้ว
มีตัวละครใหม่เป็นผู้ต้องสงสัยแทนแล้ว
คือตอนนี้ทุกคนที่อยู่ที่อยู่แถวหมู่บ้านเป็นผู้ต้องสงสัยหมดแล้วล่ะ ช่าง

จะใกล้มาคืออาทิตย์หน้า ใกล้สิ้นเดือน อาทิตย์หน้า

แต่พระเดือนชัยก็ยังพูดถึงชมพู่ตลอดเวลา
ใช่ไหมบอกชมพู่มาสื่อเห็นสวดอยู่
เดี๋ยวเห็นบอกชมพู่มาสื่อแล้วมาสื่อแล้ว

น้ำบีไนซ์ปกป้องผิวให้สะอาดมั่นใจแบบ
เอาอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเตือนภัยอีกแล้วคุณพี่ค่ะ อันนี้แม่เตือนภัย วันนี้เตือนภัยรถเมล์เตือนภัย
เยอะจังเลยนะคะ เตือนภัย ลูกชาย โอ้ย ดูดูหน้าดูหน้าดู หน้าคุณผู้ ชมดูหน้าแต่ เตือนเตือนภัยบ่อยระวังต้องเตือนใจด้วยนะคะ เกลียดหน้ามันขอ ขออนุญาตเกียรติ ศัพท์ ศัพท์ทวิตเตอร์ขออนุญาตเกียรติ เกลียดหน้ามันเนาะเกลียดหน้า มันอะแม่เตือนภัยลูกชายวัยสี่ขวบกำลังจะ
แล้วก็ข้อความเตือนภัยระบุบอกว่า

ไม่ใช่ไอ้เล็กที่แบบว่าไม่ตะเข็บอะ
แล้วมันอยู่ในหลอดเลยอะเนี่ยเขาบอกว่าตัวเอง
ซื้อน้ำมาจากร้านแห่งหนึ่งในห้างสรรพสินค้า

ไปนั่งเล่นที่ร้านน้องที่รู้จักกัน
แล้วก็ลูกอยากจะกินน้ำที่ซื้อออกมา
แกะถุงพลาสติกที่ห่อหลอดออก

แต่ว่าแบบสังเกตว่ามันเห็นเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในหลอดน่ะ

แม้แต่มดเขายังกลัวเลยก็เลยเรียก

ตอนรับหลอดจากลูกมา

ถึงกับโต๊ะกระใจเพราะว่าเจอตะขาบตัวเป็นเลยค่ะ

พบว่ารอยซิลมันแตกออกอืม
ทำให้ตะขาบเข้าไปอยู่ในนั้นได้
จึงนำแก้วกับหลอดไปที่ร้านดังกล่าวเนี่ย
เพื่อให้ทางร้านบอกเฮ้ยต้องระวังมากกว่านี้แล้วนะ
ซึ่งทางร้านจะทำแก้วใหม่ให้แต่ตนไม่เอา
ทางร้านก็เลยคืนเงินมาสามสิบบาท
บอกไปว่าถ้าลูกไม่ใช่เด็กขี้กลัวเนี่ย

ซึ่งทางร้านก็ขอโทษจริงเพราะว่าตุลเขาเองเขาแบบ

ที่หุ้มหลอดเข้าไปในหลอด

ที่ คือ มันไม่มีอาหาร ไม่รู้มันเข้าไป ทำไม

ที่มันห่อพลาสติกหรือกระดาษใช่ไหม

พวกแมลงหรือไอ้พวกตัวพวกนี้ที่มันจะขึ้นมา
คือมาหาอาหารกิน แต่ในนั้นมันไม่น่าจะมีอะไรเนาะ

กินกระดาษเหรอไม่น่าดังไหม
เป็นข่าวมาต้องเยอะ เล่ามาสิ

แบบว่าอูเทศเทิดอะไรมีตัวล่าสุดอ้าปากใช่ไหม
หาหวอวอเหมือนอุ้ยเทพองค์ลงตลอดเวลานะฮะ
นี่ก็โดนขับออกจากที่มุกดาหารถูกต้องไหม
ไม่ใช่ถูกต้องถูกต้องป่ะมุกดาหารเนอะ รู้สึกจะ

แน่นอนวันนี้พระเตือนชัยเนี่ยกลายเป็นที่รู้จัก

นิมิตของเขานี่คือเห็นเหตุการณ์คดีน้องชมพู่
พร้อมทั้งยังมีการเผยเหตุการณ์ทั้งหาวเอ่ยหมุนเอ่ย
รวมไปถึงลักษณะการใบ้ตัวเลข
เออก็แปลกเนอะน้องชมพู่เนี่ยใบ้ตัวเลขกันได้เยอะนะฮะ
ต่อมาเนี่ยนะครับเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ก็มีคำสั่งขับไล่ออกจำได้ไหมที่เราเล่ากันเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
นะครับพระเตือนชัยก็ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
แม้จะตักเตือนไปแล้วล่าสุดครับได้มีการเผยแพร่
คลิปพระเตือนชัยขนาดปลุกเสกพระเครื่องคุณไปดูกัน
คาถาคุณไปฟังคาถา

ก็ยังไม่ออกจากวัดเดิมใช่ไหม นี่นี่
อย่างที่ลูกศิษย์บอกว่า มาให้ออกกระทันหันออกไม่ได้
คิดดีทำดีอยู่ดีกินดีพุทธมาตาปาธรรมตุ เจริญทำมาค้าขายรวยรวย อะไรอะ
อันนี้คือคาถาท่องแล้วรวยรวย พระอยู่ในลังนะดูลังสิดูกระดูลัง

เซอร์ราวรอบทิศทางอยู่นะฮะ

นี่เขาบอกเอ๊ะคาถานี่ทำไมไม่เหมือนใคร

พร้อมตั้งชื่อพระเครื่องรุ่นนี้ว่า

เตือนชัยจึ๊กจึ๊ก

ไม่รู้ว่าคาถาอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้พยายามฟังอยู่

ลูกศิษย์ลูกหาบางคนที่เขาเชื่อก็บอกว่า

เขาบอกอ้าวอย่าไปลบหลู่เขานะคะ
เพราะว่าเขาบอกพระเดือนชัยไปอยู่ตรงไหนปุ๊บ
จะต้องมีหลักฐานน้องชมพู่โผล่ออกมาทุกครั้ง

ทำไมสองงวดพระเดือนชัย
นั่งอยู่บนรถเนี่ยอีรุธอีรุธผู้ช่วยฉันน่ะ

หนูนั่งดูข่าวอยู่ดูสิคุณแม่เห็นไหม
พระเดือนชัยออกไปยืนอยู่ตรงไหนปุ๊บอีกวันหนึ่งต้องเจอหลักฐานว่า
บอกรุ๊ดบางทีรุ๊ดติดผู้ชายเยอะไปนะรุ๊ดนะ
หรือว่าเราเราพิสูจน์ไม่ได้ไหมเนาะ ไม่รู้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วแต่แต่ละคนจะมีความคิดยังไง
บางคนอาจจะมี บางคนก็เป็นที่พึ่งทางใจเนอะ
แล้วเขาสำเร็จก็เป็นไปได้แต่กับบางคนอาจจะไม่สำเร็จ
เราได้แต่ฟังก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่

ของเราเนี่ยนะฮะตอนนี้ประเทศไทยนะคะ
ไร้ผู้ป่วยในประเทศที่ติดกันเองเนี่ยไม่มีแล้ว
ก็แถลงว่าไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้า ราย
วันนี้แพทย์หญิงพันประพายงตระกูล

ผู้ป่วยสะสมก็ไปอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย

รักษาตัวอยู่ เจ็ดสิบห้า รายก็กลับไปเยอะเลย
และมี มีผู้เสียชีวิตคงเดิมคือ ห้าสิบแปด รายและไม่มีเพิ่มนะคะ

เดินทางกลับมาจากอียิปต์สองรายกาต้าสามราย

ขณะที่รายงานนี้การติดเชื้อในประเทศเนี่ยนะคะเป็นศูนย์ค่ะ
ก็เป็นศูนย์มา ยี่สิบเก้า วันแล้ว
ตอนนี้คนที่มาจากต่างประเทศที่เจออาการเนี่ย
ไม่มีใครป่วยเลยนะอาการไม่มีแต่มีเชื้ออยู่ในตัว
ไม่แสดงอาการนะตอนหลังมาเนี่ย
แบบไม่ป่วยไม่ไอไม่แค่อุณหภูมิปกติ
ไม่สามเจ็ดจุดห้า ยังไง
ถ้าเขาแบบหลุดรอดออกมาบางคนหรือยังไงวะ
รีบกลับมาทำไมรุ่นหนักๆอยู่ตอนเนี้ย แต่ออสเตรเลียเขา นางไปอยู่ได้อยู่ที่ไหนจ่ายเองหรือ ไปอยู่ก็ไปไม่
เขาก็บอกรัฐบาลดูแลถ้าสมมุติ
มีให้เลือกแล้ว ห้องอะออกจากนอกห้องออกมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะ ห้าม เออใช่ ห้ามออก

แล้วไหมคะ เลือกได้เลือกได้ มีมีแบบ มีแบบ เสียก็ไม่เสีย ถ้าเสียเงิน ไม่ถ้าสมมติคุณจะเสียห้าหมื่นบาทคุณได้อยู่ในกรุงเทพ อ่า

สมมุติเป็นของรัฐซึ่งก็มีข้าวให้กินสามมื้อเมื่อกี้ฉันเพิ่งวางถาม
เขาเลือกให้ใช่ไหมเขาจะเลือกให้ก็เป็นที่สัตหีบแล้วไปอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ที่สัตหีบเพราะว่าถ้าอยู่กรุงเทพจะต้องเสียห้าหมื่น
หีบสวยงามอาหารอร่อยของทาน
เพราะมีพี่ที่ รู้จัก กันกลับมาจากอเมริกาตอนนี้อยู่เสียเงินเหมือนกันอาหาร อร่อย
กี่วันสิบสี่วันห้าหมื่น สิบสี่วัน
ก็ตกวันละสี่ห้าพันก็เท่ากับค่าห้องอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
ก็บางคน มีแบบหรูเลยนะโรงแรมหรูที่

ที่พี่ม้าบอกคือตรงพักในเลิศ
ว่าอยู่กับแบบดีงามเออ
ตรงพักในเลิศจะมีโรงแรมโรงแรมหนึ่งด้านหลังค่ะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวอยู่แล้วไง ก็คือเสียคนละห้าหมื่นไง

แต่ถ้าสมมุติคุณโอเคละฟรีอยู่ฟรี

ขอบอกประเทศอื่นเป็นประเทศเดียวที่ทำนะ
แล้วก็ที่อื่นยังไงคุณไปคุณก็ต้องเสียเงินอย่างอเมริกาเห็นไหม
โดนัลดทรัมป์เขาประกาศอย่างชัดเจนแล้วว่า

เพราะเยอะเพราะยิ่งตรวจยิ่งเจอยิ่งตรวจยิ่งเจอ

เราจะเห็นผู้ป่วยอินเดียค่อนข้างจะที่จะสูงขึ้นมา
ค่อนข้างจะสูงขึ้นมา สูงขึ้นแล้วเหรอ?
มันก็สูงขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันอะ
อินเดียเป็นประเทศแรกที่จำหน่ายยาโควิดก่อนแล้วนะ
เขาคิดของเขาเองเหรอ แต่ของเรา แล้วทดลองเราได้
ของเราตอนนี้เดี๋ยวรอดูว่าหมอหนูเนี่ยจะเป็นฉีดเมื่อไห
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับรองนายก
หมอหนูเนี่ยจะเป็นคนทดลองคนแรกถูกต้องไหมฮะ
เรื่องจากว่าโอเคล่ะวัคซีนโควิดสิบเก้าของเราเนี่ย
มันเริ่มจากพัฒนาสายพันธุ์ของลิงก่อน
ตอนนี้ข่าวดีคือปรากฏว่าวัคซีนเข็มแรกเนี่ย
ลิงทุกตัวมันแข็งแรงดี
แล้วที่สำคัญเราจำภาพภาพหนึ่งของหมอที่ จำได้ไหมไม่มีอาการข้างเคียง
หมออูฮั่นที่ติดโควิดแล้วตัวดำไปหมดเลย
คุณจำภาพนั้นได้ไหมฮะที่เขาแชร์กัน
นั่นแหละมันมาจากเอฟเฟคของการให้ยาพี่
มาการเอฟเฟคเขาก็เลยแบบว่า

ปรากฏแล้วเราก็ฉีดวัคซงวัคซีนอะไรอย่างนี้ไปเรื่อย
ก็เลยว่าอันนั้นแหละเขาถึงบอกเป็นได้สองอย่าง

ธรรมชาติบำบัดก็คือมีการเอากัญชามาใช้
เอาสมุนไพรมาใช้ในแต่ละพื้นที่เอากลับมาใช้
หรือประเทศจีนเองเนี่ยเขาก็ใช้เอ่อ

เรามีงบงบหนึ่งที่เรากู้มาจำได้ไหมฮะ
งบในนั้นมันมีการพัฒนาวัคซีนกันอยู่แล้ว
พัฒนาวัคซีนตรงนี้เพราะฉะนั้น
เข็มแรกจะต้องไปฉีดที่ลิง

ที่มันได้ฉีดวัคซีนสุขภาพมันแข็งแรงว่ะ
แล้วก็ไม่มีผลข้างผลข้างเคียงเนี่ย
บางทีบอกผิวค้ำขึ้นไหมอะไรขึ้นไหม

แล้วในขณะเดียวกันมันสร้างภูมิคุ้มกันได้

เข็มที่สองเนี่ยเขาไปฉีดวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนคือเมื่อวานนี้
เพราะฉะนั้นไอ้วัคซีนเข็มที่สองเนี่ย

คาดว่าระดับภูมิคุ้มกันเนี่ยนะฮะ

มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกหมายถึงความภูมิคุ้มกันเนี่ย

ไปสุดท้ายที่กรกฎาคม

ก็จะไปเริ่มที่มนุษย์

ก็คือรัฐมนตรีหนู

หมอหนูบอกว่าเขาบอกเขาจะเป็นคนลองคนแรกก่อนเลย

จากตุลาไปถึงปลายปีน่าจะสาม

กว่าที่เราจะรู้สึกว่าพวกเราจะปลอดภัยกันจริง

ถ้าสมมุติยามันดีกับลิง
ตอนนี้เราฉีดเมื่อเพิ่งฉีดไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมกับลิง

อยู่ศิลาอยู่กับพี่มดดำอ๋อ

เดี๋ยวน้องจะไม่ได้อ่านข่าวเป็นนุ่มกัญชัยไม่ได้นะฮะ

เขาบอกว่ามือดีเนี่ยหยิบก้อนหินโบราณกลับบ้านไป
เกิดอะไรขึ้นร้อนจนต้องเอากลับมาคืนที่เดิมเลยค่ะ
ที่บ้านกู่ศิราขันนะคะอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

ประหลัดอาวุโสอำเภอห้วยแถลง
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบปรางกู่ศิราขัน

หลังจากมีชาวบ้านและพระพิสุขสงฆ์ในต่างจังหวัด
เดินทางมาท่องเที่ยวชมปรังกูศิรา
เขาบอกว่ามีผู้นำก้อนหินจำนวนสี่ถึงห้าก้อนเนี่ย
มาวางเอาไว้บริเวณด้านหน้าวัดบ้านกู่ศิราขัน

สถานที่ดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้
ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ของคนในสมัยโบราณ ยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ผู้สร้างปราสาทหินพิมาย
เลยค่ะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยแล้วก็พระภิกษุสงฆ์น่าจะแอบเข้ามาขโมยนำก้อนหินออกไป เขาเรียกว่านำก้อนหินที่อยู่บริเวณสถานที่โบราณเนี่ยกลับบ้านไป
แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้นำก้อนหิน กลับมา

มีทั้งแบบว่าเจ็บป่วยแล้วก็โดนตามหลอกหลอน

ก็เลยแอบเอาก้อนหินทั้งหมดมาวางไว้บริเวณหน้าวัด

แล้วไม่มีใครที่จะเข้าไปนำก้อนหิน
หรือว่าขโมยข้าวของต่างที่อยู่บริเวณดังกล่าวค่ะ

แล้วก็มักจะนำกลับมาส่งคืนอยู่เป็นประจำ
ก็เลยเตือนเลยบอกว่าคนที่แอบเข้ามาขโมยวัตถุโบราณ
ให้ระวังจะเจอเรื่องราวแปลกในชีวิตนะคะ

นี่ในระหว่างที่เมื่อกี้กดโทรศัพท์อยู่ไม่ใช่อะไรนะฮะ

ปรากฏว่าหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะฮะ

ว่าจริงแล้วเนี่ย บ้านของหลวงปู่เดือนชัยเนี่ย
เขาก็บอกว่าเป็นคนที่บ้านดุงเนี่ยที่อุดรธานี
สมัยเด็กเนี่ยเคยเรียนมาด้วยกันเพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่า
เดิมชีชื่อหนูเดือนนะฮะก็คือพระเดือนชัยเนี่ยชื่อหนูเดือน
หลังจากบวชไปไม่นานก็ไปบวชที่กรสินที่ผ่านมาเนี่ย
เคยบวชมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน บวชแปดครั้งอะ
บวชศึกบวชศึกบวชศึกอย่างนี้แปดครั้ง
เพราะจะบวชแล้วศึกอยู่อย่างนี้เป็นประจำเลยแปดครั้งแล้วนะฮะ
โดยหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยเคยบอกให้ฟังว่า
ถ้าศึกออกมาเป็นโยมจะไม่มีเงินแต่หากบวชเนี่ย
ก็จะเป็นพระก็จะมีเงินส่วนเรื่องใบ้หวยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเคยไปหาหวยกับหลวงปู่เดือนชัยก็ไม่เห็นจะเคยถูกสักครั้งหนึ่งเลย
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยให้ความสนใจนำอาหารไปถวายเนี่ย
แบบว่าเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอาหารนักหนา
เนื่องจากในพื้นที่เนี่ยมีวัดอยู่แล้วเวลาจะฉันเนี่ย
เราก็จะเห็นว่ารถไลน์แมนก็จะเข้ามาส่งคือ
หลวงปู่อยากอีทอะไรหลวงปู่ก็จะสั่งไลน์แมนเอาไง
ไม่ต้องมีใครถวายอะ ไม่ต้องมีใครก็ไลน์แบนก็มาถวายให้หน่อยไง

ไม่ได้นะ

หลวงปู่เดือนชัยก็จะใช้วิธีการสั่งไลน์แมน

เจอแต่ทำร้ายข้าวของพังบ้านของน้องชายสงสัยหลวงปู่โกรธ

ไปไปดีกว่า นะคุณแม่หาไม่เจอเลยเนี่ย อะไรนะ
หาในแบบพวกเว็บที่เขาแบบขายเครื่องของขลัง
ไม่มี เนี่ยฉันหาเจออยู่ นั่ง รุ่น ไม่อยู่ในตลาดจึกเนี่ยไม่มีเลยในตลาดเลยแม่ รุ่นใหม่
เพิ่งมาไงเพิ่งมาเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูคุณอ้ำนะฮะ
ไม่ไหวเขาบอกเขาบอกไม่ไหวแล้วเตรียมจะเปิดโปรงคุณเอสุภาชัยแล้วนะคะ

พี่อ้ำบอกยังไง เมื่อวาน นาง unfollow ไปใช่เหรอ
เห็นรูปล่าสุด

เป็นคู่นักแสดงกับผู้จัดการที่เรียกว่าสนิทสนมกันที่สุด
แถมยังอยู่ด้วยกันตั้งแต่แบบเข้าวงการจนเป็นคู่บุญกันอะ
นางเป็นคู่บุญกันจริงแล้วเหมือนเอเจออ้ำจะต้องไม่พกเงินไง
ไม่งั้นโดนล้วง เออมันล้วงเอาไปหมดจริง

แต่อย่างที่บอกว่าอย่าไปใช้ว่าเอปั้นอ้ำอ้ำปั้นเอนะฮะ

นางเริ่มไปแบบว่าเอก็เรียนเมื่อก่อนพี่เอไปเรียนเด็กเรียนวิศวะ
คุณไอ้อ้ำก็เรียนมรังสิตด้วยกันก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเนี่ย

ไม่ว่าจะไปเที่ยวไหนหรือทำอะไรทั้งคู่ก็จะไปด้วยกันตลอด
หลังจากเอทำภาพระยำตำบอนนะฮะ
ไปดูภาพพี่เอก่อนไปดูภาพ เอทำได้ยังไง

เอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไม่เฟคนิวนางทำของนางเองนางบ้า

ใส่แอปรถเมย์เดี๋ยวนี้ทำได้หมด เอนะ
ขอความลับว่าทำไมช่วงนี้สวยผิดหูผิดตาแล้วก็หุ่นดี

ดื่มน้ำบ่อที่เด็กว่ายน้ำบนหน้าบ้านพี่เอค่ะ

พี่อ้ำบอกใช้แอปอะไรบอกทุกคนสิผ่านมากี่แอป

รถเมย์เพิ่งเจอพี่เอผ่านมาพรุ่งนี้ก็จะเจอ

ทำอะไรทำอะไรเราทำพี่เอ๊เซลฟี่กันหน่อยสิ
อะ แล้วเธอจะจำหน้าเธอไม่ได้ถ้าอยู่ในกล้องเอ

พี่เอดูรถเมย์อยู่ป่ะไม่รู้ถ่ายรูปกับรถเมย์แล้วลองลงดูสิคะ นางชอบ
แล้วเดี๋ยวจะส่งเข้ามาให้ที่รายการพรุ่งนี้นะพี่เอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกแก

นางไปกระโดดบนภูเขาไง
ยบเหยียบไงเหยียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บตกเข้าไปในภูเขาขาหักอยู่ทุกวันนี้ อ๋อใช่เอาเฟือกออกแล้วเขาเอาเฟือกออกแล้ว เนี่ยนางใส่ชุดโยชิยามาโมโตะของนางที่เป็นรูปคนถือเทียน
จำได้ไหมไอ้ที่จะใส่อะปรากฏว่านางก็ไปซื้อมาปุ๊บนางกระโดดกระโดดกระโดดตกเขาอะขาหักจนถึงตอนเนี้ย เออ อืม ไม่ก็เขาเขียนอยู่เมื่อกี้ว่าฉลองที่เขาเอาได้เอาเฝือกออกแล้ว

ยังไงหน้าเมย์แกก็จำตัวเองไม่ได้

แล้วพี่เอเขาไปกองละครเขาทำอะไรบ้างถ้าเขาไปทำไป ไปทุกวัน

แกก็ไปดูแบบว่าใครเป็นยังไง
มาดูแลทุกคนในกองถ่าย

เป็นผู้จัดนางไปเองเหรอ พี่เอไปดูตลอด
แต่ว่าวันนี้วันนี้แอบแซวพี่เอพี่เอทำไมวันนี้ยังไม่แต่งหน้ามา

ต้องแต่งแต่งหน้าทำผมสวยอยู่ที่กอง

ดาเอ๊ะนั่นคือสแตนบายอยู่บ้านนางซื้อบ้านให้อยู่เลย

เวลาไปเมืองนอกเมืองนานนางก็ต้องมีช่างกล้อง
กับดาเอ๊ไปไงทำหน้าแต่งหน้าทำผม
แต่เขาสวยทุกวันพี่เอเขามาแบบผิวพันดี
แล้วใส่กางเกงใส่เสื้อยาวอีกไหม
นางคงไม่ใส่แล้วมั้ง วันนี้ก็ใส่กางเกงยาวๆนะเออ ดีขึ้นเนอะ
มาแบบบ้างบางวันแล้วแต่อยู่กอง

เพราะแกอยู่บนรถเข็นหน้าปกติแกแบบ
นางกินไปเมนางกินเก่ง

พี่เอนะบอกเลยว่าอยู่กองพี่เอแม่เบี้ยนะ
โอ้ยของกินนี่ ภาคอาหารใต้ใช่ไหมล่ะ

เด่นคุณอะ เมื่อก่อน มาอยู่บ้านนางอะ อาหารอร่อย มาก

เด็กรุ่นใหม่มันกินไม่ได้ อีอ้วนเมื่อก่อนชื่ออีอ้วนนะเด่นคุณอะเนาะอีอ้วนจะไป

ใต้อะแกงไตปลาเพชรเผ็ดกินดี กับข้าวอร่อย
ด็กมากินข้าวกันได้สักเมื่อไหร่ล่ะ กองพี่เอแบบ

พริกแกงถ้าสมมุติอาหารใต้ถ้าพี่เอทำอาหารค่ายใต้ขาย

ร้านอาหารของพี่เอไม่รู้กี่ร้านต่อกี่ร้าน

อีกเรื่องหนึ่งที่เด็กพี่เอ็มกันนะคะน้องณเดชน
สุนัขน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นขวัญใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

คนนี้ไม่เคยขาดตกบกพร่องจริง
เดินหน้าทำบุญสร้างโบสถ์สร้างสาราอยู่เรื่อยค่ะ
ล่าสุดแม่แก้วก็โพสต์คลิปของณเดชน์
ขณะนั่งกินข้าวพร้อมกับนุ่งขาวห่มขาว
แต่ที่หลายคนโฟกัสคงจะเป็นตอนที่ณเดชน์เนี่ย
กำลังใช้มือป้อนข้าวสุนัขแม่ลูกอ่อนนี่
พร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่าบุญวันวานบันดาลศุกร์
งานนี้เนี่ยก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลย
กระดิกหางสุดฤทธิ์ฟาดไปที่เก้าอี้
นี่แบบว่าไปเจอใครเวลาพูดถึงณเดชน์ทุกคน
มันมีเบบีอยู่ข้างใช่ไหมไอ้ลูกหมา

เอเอเคยเล่าให้ฉันฟังว่าเหมือนกับณเดชน์เมื่อก่อนแบบว่าเหมือนสมาธิจะสั้น

ยาย่าก็ไปด้วยเนี่ยแต่อันนี้ไม่รู้ยายาไปหรือเปล่า
นี่ก็กินนมอยู่เลยกินข้าวจากณเดชน์แล้ว
ลูกลูกหมาก็กินนมดูดเอออะ
ผ่านวิกฤตนี้มาได้เนี่ยตอนนี้ก็หวานกันมาก
น่ารักไปเที่ยวทะเลก็เห็นคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกก็น่ารักดี

ก็มีสามคนก็ดีนะมีฉิบฉิบฉิบ

โทนี่รากแก่นกับน้องแก้วจริญญาเนี่ย
เป็นครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเลยเนี่ยนะ
สำหรับเรื่องสถานที่แต่งงานทั้งคู่เขาวางแผนไว้

ซึ่งเป็นสถานที่ที่บรรยากาศดีแถมยังโรแมนติกอีกด้วยนี่

ใช่ค่ะ นี่ทำไมโทนี่หน้าเปลี่ยนเหมือนกลายเป็นเด็กอะ
พี่โทนี่ตัดผมสั้นไงเลยเด็กเลย

คู่ที่รู้จักคู่นึงไม่ใช่ดาราแต่เขาต้องใช้วิธีแบบ

เพราะว่าไม่เชิญแขกเลย
อีกหน่อยก็คงจะแต่งตามซูมมั้ง

มันก็ต้องปรับตัวแหละ ใช่ไหมล่ะ
ถ้ามันต้องหยุดนี่มันโหด สังเกตว่าตั้งแต่แบบว่าปลด
เคอร์ฟิลล์มา ปกติเที่ยงคืนร้านข้าวต้มจะต้องเต็มไปหมดทุกวันนี้เวลาขับรถกลับผ่านทางห้วยขวาง มันก็แอบ
เงียบนะจากเมื่อก่อนทุกร้านจะต้องเต็มหมด
อะนึกออกป่ะ อ๋อหรือมันยังไม่เปิดธุรกิจกลางคืน มันยังไม่เปิด เต็มฉ่ำ เพราะว่า ผับไง ค่ะร้านข้าว ร้านข้าวต้ม ที่แถวเมืองทอง ยังไม่ไปกินข้าว
ที่แบบทุกครั้งที่ไปดูคอนเสิร์ตแบบรุ่นใหญ่
เขาชอบแวะกินทุกวันนี้ยังไม่เปิดร้านเลย
ใช่ไหมเขาบอกเพราะมันยังไม่เปิดธุรกิจกลางคืนไง
ปลดปลดล็อกเรื่องคอนเสิร์ตนี้ก็คือห้ามอะไรเสียงดังอะไรป่ะ

มันต้องจัดห้ามเต้นห้ามเต้นห้ามกระจายตัวแล้ว

เต้นอยู่บ้าเต้นอยู่กับที่ได้

ดูไม่รู้เรื่องตอนจบจบแปลก

เอามาค่ะเลยมินโฮ
เอาลีมินโฮเลยเหรอคะพระราชาพระราชา
ก็เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เกาหลีที่พอออกมาจาก ทหารอะ

มดดำติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ
ชอบพระเอกหรือชอบอะไร ไม่ชอบเรื่อง
อวันนี้นะฮะห้องเขาก็แบบว่าโพสต์ภาพที่ห้องของเขาที่เต็มด้วยของขวัญ

ที่ทำให้วันนี้ของผมเป็นวันที่สุดพิเศษปากหวานเหลือเกิน

เดี๋ยวดูเป่านะเขาก็เลยบอกว่า
ปีหน้าผมจะเป่าเทียนพวกนี้ให้ได้แน่นอน

เค้กกี่ก้อนพูดพูดพูดพูด

วันนี้หนูก็แต่งเพื่ออยากเป็นของขวัญกับพี่ลีมินโฮ

เป็นโลกคู่ขนานสุดท้ายคือนางเอกจะไปอยู่ทุกโมเมนต์ของพระเอก โลก
เออพระเอกจะไปอยู่ทุกมุม โลกเราเนี้ยไม่ได้มีแค่สองมิติอย่างที่ละครบอก
มีมากกว่านั้นคือละครก็บอกว่ามีตั้ง๕๖มิติ
ซึ่งบางอันเนี่ยพระเอกนางเอกก็ไม่รู้จักกัน
แต่พระเอกมาจากมิติเดียวก็เลยรู้จักหมด
ความรักคุณแม่สับสนคนนี้คุณแม่เอามารอด บ้า จริงมันงงๆดู ไม่สมหวัง
เด็ก ใช่ไหม ไอ้เด็กไอ้นั่นน่ะ ตอนงงมาก แล้วทุกคนข้ามมาหมด เออที่

อะไรทำไมมันโตขึ้นมาได้ยังไงอะไรงงไปหมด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

เนาะพี่ งงจนท้ายงง งงอะไร คือขนาดคบกับผู้ชาย

เป็นตนผู้ชายไปเอาชะนีก็ไม่เห็นจะงง

ผู้ชายแต่รู้ว่าผู้ชายอยู่พารากอน อยู่ในช่วงช่วง

แต่รู้ว่ามีคนอยู่สยามรู้ได้ไง

นานแล้วไปฟังจากอีตั๊กไง
เมาส์กันอยู่สองคนก่อนเรามาไง